ฉะเชิงเซาก็มีอุบัติเหตุก็น่าจะเป็นเมาแล้วขับนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคนที่ขับรถคนนี้เนี่ยนะพฤติกรรมแบบโอ้โห
ขับรถไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
พอชนเขาเสร็จก็หนีไปเลยหนีไปเนี่ยไปหลบอยู่ในรั้วของศาลฉะเชิงเซานะคะ
เขาก็ตามไปตะโกนเรียกว่าออกมาเถอะมาคุยมาเคลียร์ชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ก็ไม่ยอมออกมาเจ้าของรถที่โดนชนบอกว่าโอ้โหเสียดายรถมาก
ซื้อมาไม่ถึงเดือนค่ะรถคันแรกในชีวิตด้วยค่ะ
หน้าสวนสมเด็จนะครับ นี่เคสชนแล้วหนี คันนู้นนะครับรถเก๋ง

นี่ค่ะตามลูกศรเลยนะคะ รถคันที่ก่อเหตุนะคะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่พลเมืองดีช่วยกันตามรถคันนี้ค่ะ
ขับมาตามถนนสวนสมเด็จใกล้กับสนามหน้าสารกลางจังหวัดฉะเชิงเศร้า
รถที่โดนชนเนี่ยค่ะเป็นรถของนายสุรพงศพัฒน์ธนนิติพลรัตน์อายุ ยี่สิบ
เขาเป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลนะคะรถเขาจอดอยู่ริมถนนสวนสมเด็จ
คือโดนชนพังยับเลยอะค่ะแล้วคนที่ชนเนี่ยก็ขับรถหนี
หลบอยู่ในรั้วสารจังหวัดฉะเชิงเศร้าก็ห่างไปประมาณสองร้อยเมตร
พลเมืองดีกลุ่มคนที่เขาเล่นกีฬาก็พากันวิ่งไล่นะคะ
แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้พยายามจะเรียกคนที่ก่อเหตุให้มาคุยกันหน่อย
เจรจาชดใช้ค่าเสียหายแต่ไม่ยอมออกมา
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในศาลก็ช่วยพูดแต่ก็ไม่ยอมออกมา
แล้วก็ไม่อนุญาตให้กลุ่มเพื่อนของเจ้าของรถที่โดนชนเข้าไปข้างในพื้นที่ศาลด้วย
มันก็เลยตกลงกันไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของรถที่โดนชนนะคะเขาบอกว่าก็กำลังเล่นบาส
เล่นจะเสร็จอยู่แล้วกำลังจะเดินมาที่รถนี่แหละได้ยินเสียงโอ้โหดังโครม
แล้วคนที่ขับมาชนรถเขาเนี่ยเหมือนคนเมาไม่ได้สติเลยค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เพราะบอกว่าไม่มีเครื่องเป่า
ส่งตัวไปเจาะเลือดวัดปริมาณแอลกอฮอล์หลังเกิดเหตุตั้งโอ้โห สองสามชั่วโมง
คนที่เขาเป็นเจ้าของรถที่โดนชนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเสียดายรถมาก
รถคันนี้เป็นรถคันแรกในชีวิตรักมากซื้อมาไม่ถึงเดือน
แต่กลายเป็นว่ามาถูกคน เมาแล้วขับ ขับรถพุ่งชนแบบนี้
แล้วคนที่ขับรถพุ่งชนเขาเนี่ยนะคะทำงานอยู่ในศาลนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลด้วย
เจ้าของรถที่โดนชนบอกว่าแบบนี้ควรจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไหม
ถ้าเราเมาขนาดนี้เราก็ไม่ควรขับเราขับไม่ได้
ขับไปก็ชนผู้อื่นเสียหายหรือชนคนที่แบบอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับผมว่า
แล้วแบบ เออแบบ ใช่ครับอย่างรถผมนะผมมองว่ามันเป็นรถคันหนึ่งรถทรัพย์สินคนหนึ่งที่แบบ
มองว่ามันเป็นรถเก่าก็จริงแต่ว่าคุณมีรถคันแรกคันหนึ่งอย่างนี้
มันไม่ควรที่จะมาให้รถดีคันหนึ่งมาโดนชนอะไรง่าย
ออกมาจากประตูรั้วสนามบาสเลยแล้วครับก็ตุ้มขึ้นมาแล้วก็ จังเลยครับ
ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คนขับที่ไปชนเขาเนี่ยค่ะคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่คุมประพฤตินะคะอายุ๕๐
แต่ตำรวจบอกว่าหลังจากไปชนแล้วหนีเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของศาลเนี่ยนะ
ตำรวจเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นเขตอำนาจศาล
ก็จะต้องมีขั้นตอนอะไรต่างในการดำเนินการก็เลยหลายชั่วโมงอะค่ะ
คนที่ขับรถไปชนก็ไม่ยอมมาเจอตำรวจสักที
แต่เช้าวันนี้ไปเจอตำรวจแล้วนะคะ
ก็ไปเจรจาบอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถคู่กรณีที่โดนชน แปดพัน บาท
แต่ประเด็นก็คือผลตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะก็อยู่ระหว่างรอผล
แต่กว่าจะตรวจเหตุการณ์ก็ผ่านไปแล้วตั้งสองสามชั่วโมง
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ตอนนี้เบื้องต้นก็ต้องรอว่าจะสามารถแจ้งข้อหาเมาแล้วขับได้หรือเปล่า
เพราะยังไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไง